เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนในประเทศไทยค่ะ
วัคซีนซีโนแวคนะคะถูกส่งมาถึงไทยแล้วนะคะ
นี่เป็นล็อตล่าสุดนะคะ
แสนโดสนี่เป็นภาพยืนยันนะคะว่า
ไทยมีการสั่งนำเข้าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กบอกว่าเช้านี้วัคซีนซิโนแวคค่ะ

ได้รับแจ้งว่าภายในกลางเดือนพฤษภาคมจะมาอีก

เดือนเดียวเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนโดส
โดยกระทรวงเองจะเร่งกระจายวัคซีนให้ประชาชนเร็วที่สุด
นอกจากนี้ค่ะ ยี่สิบหก เมษายน
ยาฟาวิพิราเวียสองล้านเมตรจะมาถึงไทย
และจะส่งให้โรงพยาบาลทันที
ความคืบหน้าการฉีดวัคซีนเช็คกันหน่อยนะคะ

ฉีดเข็มที่หนึ่งเพิ่มเติมไปประมาณหนึ่งแสนรายค่ะ
ก็คือ หนึ่งแสนสามร้อยหกสิบเจ็ด ราย
รวมตอนนี้นะคะที่เฉพาะผ่านเข็มแรกไป เก้าแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย
ส่วนเข้าเข็มที่สองแล้วฉีดเรียบร้อยแล้วครบแล้วนะคะ
เพิ่มเติมเมื่อวานนี้ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบสาม ราย
รวมที่ฉีดครบแล้วทั้งประเทศค่ะ

มาดูอาการไม่พึงประสงค์หลังจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันหน่อย
มีข่าวอย่างต่อเนื่อง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะ
เน้นบุคลากรทางการแพทย์ที่บอกว่าฉีดออกไปมีอาการเวียนหัวคลื่น
อาเจียนชาตามมือตามเท้าหน้ามืดตาลายต่างเนี่ยนะคะ
เพจโรงพยาบาลสามเงาจังหวัดตากค่ะ
ได้โพสต์เอกสารรายงานผลการพิจารณากรณีบุคลากรโรงพยาบาลสามเงาเสียชีวิต
ภายหลังจากการได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
นี่เป็นกรณีล่าสุดที่มีการพูดคุยกันนะคะ
บอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสามเงารายนี้
เสียชีวิตหลังจากฉีดเข็มที่สอง
ทางโรงพยาบาลก็เลยออกมาชี้แจงนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาอาการระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนค่ะ
แต่เป็นสาเหตุร่วมผู้ป่วยมีโรคประจำตัวคือไขมันในเลือดสูงและเบาหวาน

ผลการชนะสูตรเส้นเลือดหัวใจใหญ่ขออภัยค่ะ

มีรอยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเดิม
ร่วมกับผู้ป่วยมีประวัติเจ็บป่วยสะบักด้านซ้ายเป็นเป็นหายหาย
อาจจะเป็นอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมาก่อน
แต่ก็ไม่เคยได้รับการรักษานะคะ
อกจากนี้มีอาการท้องเสียที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอาจจะเป็นเหตุเสริม
ทำให้อาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นมากขึ้น
อย่างไรก็ตามนะคะทางเพจของโรงพยาบาลสามเงาได้ลบโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ยังคงสงสัยกันนะคะสำหรับสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ยังคงติดตามกันต่อเนื่องนะคะเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบ
แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านติดตามข่าวสารเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
เพื่อที่จะดูแนวทางในการที่จะป้องกันตัวต่างๆด้วยนะคะ